จบปุ๊บนี่เลยมีคนร้องเฮดีใจเลยนะคะ

เจ้าตัวโพสต์บอกว่าเป็นเลขที่มาจากหนังเรื่องล่าสุด
นั่นก็คือหลวงตามหาเห็งนั่นเอง
ใครเชื่อแล้วก็ซื้อตามถูกกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนเมื่อเช้านี้ค่ะได้เจอเจ้าแม่ดวงเฮงพี่ฮายอาภพร
รายนี้ก็มีแบบหลายงวดเหมือนกันนะคุณนะ
บอกมาว่าทุ่มทุนซื้อเลขวันเกิดไปถึงห้าสิบใบ

รัฐบาลเนี่ยจะออกหวยสิบสองนักศัตริย์

เพราะคนบ้านเราชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว

เรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องปกติของเบเบของคนไทยเลย

พี่ว่าเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลมาก
เราก็ซื้อนะถ้าทำเราซื้อ

มันเร็วดีอยากรวยรัดเหมือนกัน